ที่นางเอกในตำนานยุคนี้กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับซุปตาเบอร์หนึ่งตลอดกาลในบ้านเรา
พี่อ้ำพัชราภาคือไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพี่อ้ำเนี่ยถึงอยู่
ยงคงกระพันธ์แฟนคลับเยอะแยะมากมายเพราะชีเนี่ยเป็นคนที่ใจบุญนะ
คุณช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างช่วยเหลือแม้กระทั่งน้องหมาน้องแมว
อย่างล่าสุดค่ะแม่อ้ำเนี่ยแอบทำบุญช่วยอุดหนุนกระเป๋าผ้าของแฟนคลับ
ที่ทำขายเพื่อหาเงินไปรักษาลูกที่ป่วย
ก็มีชาวเน็ตค่ะตาดีแอบเห็น
เหล่าแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์ชื่นชมพี่อ้ำกันยกใหญ่
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าปกติเนี่ยชอบทำบุญตลอดอยู่แล้ว

เคยโดนมิจฉาชีพหลอกให้บริจาคเงิน
แถมยังทักข้อความยืมเงินหลักล้านก็มีนะคะ

นั่นน่ะสิเอาไปฟังเสียงพี่อ้ำกันหน่อยค่ะ
เห็นเองค่ะบังเอิญปกติก็ไม่ได้ดูตลอดแต่บังเอิญค่ะ

ต้องไปบอกว่าเออเราจะทำอันนี้นะ
เราทำอันนี้ไปแล้วนะอะไรอย่างนี้
ขอยืมเงินก็ เยอะ เป็นล้านนี่ค่ะหลายล้าน
คงไม่ให้ค่ะไม่ว่าหลักหมื่นก็จะไม่ให้ถ้ามายืมเงิน
ถ้าเรื่องยืมเงินเนี่ยไม่ให้แน่นอนจะเยอะจะมากจะน้อยอะไรยังไงก็ไม่ให้
แต่ถ้าเป็นการช่วยเหลือช่วยอุดหนุนซื้อกระโปรงกระเป๋า
เพื่อเอาไปช่วยเหลือลูกตัวเองเนี่ยอันนี้พี่อ้ำทำแล้ว
แอบทำด้วยนะกลัวจะเป็นข่าวใหญ่แต่ชาวเน็ตก็ตาดีไงแอบเห็นอยู่นะ
เออนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่ทำความดีเผื่อแผ่กับสังคมด้วยนะคะ